บอกว่าไปเจอผู้ชายคนหนึ่งลอยคออยู่กลางทะเล
แล้วจะช่วยเขายังไงแล้วเขาไปอยู่อย่างนั้นยังไงอะคะเนี่ย
เดี๋ยวลองดูนะคะคุณผู้ชมคะเป็นนาทีชีวิตเหมือนกันค่ะ
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยของที่ทางด้านของมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
เขารับแจ้งบอกให้มาช่วยผู้ชายคนนี้หน่อย
เจอชายคนนึงค่ะลอยคอเกาะเซิร์ฟบอร์ดอยู่แบบนี้
กลางทะเลที่อ่าวสัตหีบค่ะ
ตรงบริเวณนั้นใกล้ฐานทัพเรือสัตหีบด้วยนะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเกาะเซิร์ฟบอร์ดอยู่แบบนั้น
กู้ภัยพยายามพายเรือเข้าไปช่วย
สุดท้ายคุณผู้ชมนี่กู้ภัยต้องไปแบบนี้พายเรือเข้าไปเนี่ยค่ะ
มันห่างจากเอ่อชายฝั่งเนี่ยประมาณครึ่งไมล์ทะเลได้
ก็พายเข้าไปช่วยแล้วก็พาขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยนะคะ
แต่สภาพเขาโอ้โหหมดแรงมากแล้วว่ะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเบื้องต้นยังไม่ได้รู้เรื่องชื่อกับอายุอะไรนะคะ
แต่ว่าดูแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไร
แต่ที่สำคัญคือมีอาการอิดโรยจนแทบจะหมดแรงไม่ไหวแล้ว
คือเกือบจะเกาะเซิร์ฟบอร์ดไม่ไหวแล้วอะค่ะ

พี่คนที่เขาไปช่วยเขาชื่อคุณชนนชัย
บอกว่าผมคุยกับผู้ชายคนนี้นะ
รู้เพียงแต่ว่าเขาพายเซิร์ฟบอร์ดอะออกไปตกหมึกอะ

พายเซิร์ฟบอร์ดไปตกหมึกตรงอ่าวสัตหีบ ครับ
อยู่ดีเป็นลมหน้ามืดเลย
พอเป็นลมหน้ามืดแล้วคุณเนี่ยสูงอายุด้วยนะ

ทีนี้พอตกจากเซิร์ฟปุ๊บขึ้นไม่ได้
ตัวเขาเองพยายามตีขาตีว่ายน้ำเข้าฝั่ง

สุดท้ายโชคดีมีคนมาเห็นก่อน
ก็เลยเนี่ยแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยได้นะคะ

แล้วถ้าเกิดว่าเจอแดดแรงๆเนี่ยเป็นลมนะคุณคิงครับ